เรามาต่อกันที่เรื่องของรถยนต์กันหน่อยนะครับ
เรื่องของยนตกรรมจากหลากหลายค่ายรถยนต์ก็มีการถูกนำเสนอครับ
ซึ่งแต่ละค่ายนั้นก็มีการนำเสนอไฮไลท์
รวมไปถึงเรื่องของโยตกรรมที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า

ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
Mitsubishi Galant P H E V Concept รถต้นแบบที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีปลั๊กอินไฮบริดสามารถ
ราคาก็ตั้งแต่แปดแสนขึ้นไปจนถึงหนึ่งล้านหนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าสมราคานะครับก็ต้องมาลองมาลองขับดู
ซึ่งงานนี้ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก

แบตเตอรี่เนี่ยได้รับการซ่อนไว้อย่างเหมาะสมอยู่ภายในรถ
งั้นเราจะไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ตรงไหน

นะครับถ้าเทียบกับรถขนาดเดียวกันในรุ่นอื่น

พร้อมเปิดรับจองสิทธิ์ก่อนส่งมอบในปีหน้า
นอกจากนี้ยังขนทัพในอีกหลายรุ่น
เป็นรถกระบะที่มีดีไซน์ดุดันจากชุดแต่งที่สร้างความแตกต่าง
ด้านจักรยานยนต์ยามาฮ่าปลุกกระแสแห่งความเร้าใจ
ด้วยการเปิดตัวสองบิ๊กไบท์รุ่นใหม่ล่าสุด
กระตุ้นตลาดบิ๊กไบค์ในช่วงโค้งสุดท้ายของปี
นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์สำคัญภายในบูธ
ที่เพิ่มความเท่ขึ้นอีกระดับ

อุตสาหกรรมยานยนต์ปีนี้ขยายตัวมากขึ้น
ส่งผลดีให้กับธุรกิจฟิล์มกรองแสงรถยนต์

ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์
และอาคารภายใต้แบรนด์ลามิน่า

เฉพาะฟิล์มกรองแสงเติบโตขึ้นประมาณร้อยละ

ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานฟิล์มประหยัดพลังงาน

เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน